คุณผู้ชมฮะรับเปิดเทอมแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุนะ
รับเปิดเทอมเมื่อเช้านี้มีอุบัติเหตุที่รถบัตรนักเรียน
ชนเข้ากับคานจำกัดความสูงของสะพานเนี่ย
แล้วก็ทำให้เป็นอุบัติเหตุ

นี่แหละครับก็เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะช่วงสักประมาณหกโมงเช้านะครับ
รถบัตรรับส่งนักเรียนไปชนคานจำกัดความสูง
ของสะพานข้ามแยกพัฒนาการตรงถนนพัฒนาการ
ช่วงบริเวณทางข้ามแยกนะครับขาออกตัดถนนศรีนครินทร์
รถบัสที่เกิดอุบัติเหตุเป็นรถบัสสีขาว
ทะเบียน สาม สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า กรุงเทพมหานคร
ไปชนคานกั้นจนหักนะฮะแล้วก็ส่งผลให้ผู้โดยสาร
ซึ่งแน่นอนนะครับผู้โดยสารก็เป็นเด็กนักเรียน
ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ
ได้รับบาดเจ็บถึงเก้าคนนะครับ
ตำรวจสนคลองตันแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ก็ได้ช่วยเหลือนำเด็กที่อาการบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลอย่างทันท่วงที
ก็น้องที่ได้รับบาดเจ็บก็มีตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการเคลื่อนย้ายรถโรงเรียนคันนี้
ออกจากพื้นที่พบตัวรถได้รับความเสียหาย
ส่วนของหลังคาเนี่ยพังยับเยินนะฮะแล้วก็เปิด
เพราะว่าถูกคานเหล็กมันเกี่ยวนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นทางตำรวจสนคลองตัน
ก็จะเรียกผู้ขับรถบัตรมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ก็เชื่อว่าคนขับรถอาจจะไม่ชำนาญตรงนี้
แล้ววันนี้เป็นวันแรกในการไปรับนักเรียน

ประเมินไม่ถูกว่าไอ้คามันสูงแล้วก็หลังคารถเราพ้นไหม